เอ็ด ปีนะเมื่อวานนี้ต้องถึงขั้นแห่ลงศพไปเรียกร้องขอความเป็นธรรมทางด้านคดีความที่สภ.โพไซจังหวัดอุบลราชธานี
บอกว่าเอิร์ทเนี่ยถูกกลุ่มวัยรุ่นคู่อริทำร้ายร่างกายจนเสียชีวิต
แต่ผู้ต้องหาเนี่ยทำไมยังจับไม่ได้เลย
นะมามอบตัวอยู่คนเดียวได้ประกันไปแล้วด้วย

เมื่อวานเนี่ยแต่ว่าข้อมูลนี้ให้ไม่ตรงกันเลย

นี่ตอนที่ญาติแล้วก็เพื่อนเขาเอาลงศพไปเอาป้ายไปนะฮะ
ประท้วงเรียกร้องขอความเป็นธรรมนะครับ
คือเอิร์ทเนี่ยถูกวัยรุ่นดักทำร้ายจนเสียชีวิต
มีเพื่อนอีกคนชื่อทันเนี่ยบาดเจ็บนะฮะ
เหตุการณ์เกิดขึ้นริมถนนบ้านดอนกระทอด
หมู่ห้าตำบลม่วงใหญ่อำเภอโพไซเมื่อยี่สิบเจ็ดกันยายน
แต่ผ่านมาหลายวันคดีไม่คืบหน้า
แห่ลงศพไปประท้วงที่หน้าโรงพัก
เมื่อวานนี้เราคุยกับทันเพื่อนของเอิร์ทนะ
ทันนี่เจ็บนะเอิร์ทนี่ตายนะครับ

ทันบอกว่าวันนั้นเนี่ยคือนั่งดื่มเหล้ากันอยู่
กับเพื่อนเนี่ยในกลุ่มสักสิบคน
แล้วเหล้ามันหมด ก็มีกลุ่มนึงเนี่ยเขาไปซื้อ

ทันกับเอิร์ทก็เลยขี่จักรยานยนต์ตามไป

ไปถึงจุดเกิดเหตุเจอกลุ่มผู้ก่อเหตุดักอยู่
แล้วเอาไม้เนี่ยคว่างใส่รถ

เสียชีวิตอยู่กลางถนนเลย
แต่เราไปคุยกับฝั่งของ

แล้วไปมอบตัวและได้ประกันตัวชื่อว่าริว

ผมไม่ได้ไปดักทำร้ายอะไรเลยนะ
ไม่ได้ไปดักตีกันกลางถนนเลย

มันอยู่แถวใกล้ถนน
กลุ่มของผู้ตายนั่นแหละ

แล้วเอาเสียมเนี่ยมาฟาดใส่ผมด้วย

แล้วก็แทงใส่ไปเพื่อป้องกันตัว
ข่าวของเราได้หลักฐานเพิ่มมานะครับ

เป็นจุดที่กลุ่มผู้ก่อเหตุนี่ฮะ

นะนี่มีเสียงเพลงด้วย
เสียงเพลงเสียงดังที่แคร่ข้างบ้าน

ของริวที่ตกเป็นผู้ต้องหา

ซึ่งทางฝั่งของญาติของผู้ตาย
ของเอิร์ทเนี่ยเขาบอกอยู่กันตั้งหลายคน
ทำไมตำรวจดำเนินคดีได้แค่ริวคนเดียวตอนนี้ให้ประกันตัวด้วย

บอกการพูดการส่งคลิปให้ดู

กำลังนั่งดื่มเหล้ากับเพื่อนอีกสองคน
นะอักษรย่อปอปลากับต่อเต่า
ซึ่งมันก็ตรงกับที่เพื่อนผู้ตายบอกว่า

แต่ลิวบอกว่าคืนนั้นเขานั่งดื่มเหล้ากับพี่เขย

แล้วคุณส่งภาพให้ดูกันก็รู้แล้วว่าคุณอยู่หลายคน

ออยนะฮะออยเป็นเพื่อนรุ่นน้องของเอิร์ทผู้ตาย

ความจริงว่าเออตกลงคืนนั้นเป็นยังไงกันแน่

ออยกับเพื่อนอีกคนนึงนะ

เพราะไปซื้อของที่ร้านค้าในหมู่บ้าน
มันเลยต้องขี่ผ่านต้องผ่านหน้าบ้านเขา

จนกระทั่งมีรอบนึงเป็นขากลับ
บ้านหลังก่อเหตุเนี่ยผู้ก่อเหตุเนี่ย

ไฟปิดหมดพอถึงหน้าบ้านหลังนั้น

โชคดีที่เขาเนี่ยไม่บาดเจ็บมาก

ทั้งๆที่ในส่วนของตัวออยเนี่ยไม่เคยมีปัญหาอะไรกับริว ขับรถออกมานิดหนึ่งผมก็เจอครับเจอเขายืนมอง
แต่ผมก็ไม่พยายามมองนะครับผมหันหนีพอขับรถออกมาเขาปิดไฟผมก็บอกจีนผมบอกว่า อย่าอย่าเบิ้ลรถใส่เขานะเขาก็ขับรถไปเขาเลย
ถือไม้มาฟาดผมเลย มีปัญหากันบ่อยไหม น่าจะบ่อยอยู่นะครับ ปัญหาลักษณะไหนเวลา ถามว่าปัญหาลักษณะไหนก็แปลว่า

แบบขู่กันโยนของใส่กันอะไรอย่างนี้ครับ

จะพยายามโยนขวดโยนอะไรใส่

ถึงกับดักทำร้ายกันแบบนี้มีไหม

แต่ว่าพวกพี่พวกพี่ผมก็ไม่รู้เหมือนกันนะครับ มีคนนึงนะครับเป็นเพื่อนของเอิร์ธผู้ตายนะฮะชื่อว่าเกมอายุยี่สิบสาม

แต่ถูกทำร้ายก่อนที่

จะถูกทำร้ายคือวันนั้นขี่รถ
หน้าบ้านของริวเนี่ยหลายคัน
นะฮะออกไปซื้อของกัน

ตัวเขากับเพื่อนอีกคนนึงขี่จักรยาน
ยนต์ไปตามรุ่นน้องสองคนที่ว่า
ไปซื้อของแล้วก็เอ๊ะทำไมหายไปนาน

รุ่นน้องถูกทำร้ายเห็นแค่ผิดสังเกตว่าไปนาน

ถึงร้านค้าไม่เจอก็เดินทางกลับ

ผู้ก่อเหตุก็ถูกดักทำร้ายเหมือนกัน

ยาวเมตรกว่ามาฟาด

แล้วพี่เขยของริวยังเข้ามาล็อกตัวอีก

ขวดแตกตั้งสติได้ลุกขึ้นมา

มาทำผมทำไมทั้งทั้งที่ไม่เคย
มีเรื่องกันมาก่อนจากนั้นพี่สาวผู้ก่อเหตุก็มาห้าม
ก็เลยรีบขี่รถหนีเพื่อนที่มาด้วยก็วิ่งหนีเอาตัวรอดไปได้นะครับ
พอกลับไปถึงกระท่อมเกมบอกผมหมดสติไป
เพราะว่าถูกไม้เนี่ยฟาดเข้าที่คางกับไหล่ขวาด้วยถูกขวดตีหัวแตกด้วย
มีแผลจากรถล้มด้วยนะ ล่าสุดวันนี้เกมก็เลยไปแจ้งความดำเนินคดีกับริวเพิ่มเติมนะครับ
ในข้อหาทำร้ายร่างกายเนี่ยเขาบอกอันนี้คือร่องรอยของเขา
อันนี้ในฝั่งของเกมที่เขาเล่าให้ฟังนะ
พอดีขับมาใกล้จะถึงบ้านตรงที่เกิดเหตุนะครับ
ก็มีผู้ชายครับออกมายืนเอาไม้ดักรอครับรอฟาด
ผมก็ไม่รู้นะครับพ่อผมก็ไม่เคยมีเรื่องกับเขามาก่อนครับ
ถามว่าทำทำพี่ทำไมเพราะว่าคนหนึ่งเป็นเป็นน้องผมคนหนึ่งเป็น รุ่นพี่ผมครับ
ผมก็ถามทั้งสองคน ก็ เขาก็เลยบอกเขาว่า ให้กลับไปก่อนครับ
กลับไปกลับไปครับผมผมก็จับรถยกขึ้นแล้วก็ขับรถกลับ

คุณผู้ชมคะสำหรับทางร่างของผู้เสียชีวิตเนี่ยค่ะ
ครอบครัวก็ได้นำมาประกอบพิธีทางศาสนาที่วัดสร้างสร้างสแบงนะคะ
บรรยากาศเศร้าโดยเฉพาะคุณยายคุณผู้ชม
คุณยายนอนเฝ้าข้างโรงศพทุกคืนร้องไห้ตลอดนี่นะคะคุณยาย
คุณยายบอกกินไม่ได้นอนไม่หลับเลย
คุณยายสมหวังอายุเจ็ดสิบสี่รักหลานคนนี้มากเลี้ยงมากับมือ
ที่ผ่านมาไม่เคยมีปัญหากับใครไม่เคยสร้างความเดือดร้อนให้ครอบครัว
ช่วยดูแลยายมาตลอดถึงฤดูธรรมนาเนี่ยมาละไถนาปลูกข้าว
ยายบอกว่าหลังจากนี้ไม่มีหลานรักคนนี้อีกแล้ว
เสียใจมากที่หลานชายถูกฆ่าอย่างโหดเยี่ยม
อยากให้ตำรวจจับคนร้ายทั้งหมดมาดำเนินคดีค่ะ
สียใจขนาดเจ้านายเพิ่นออกมา ที่ได้ ร้านสายหูกระดอกกระเดีย บอกเฮ็ดหยังก็เฮ็ดเฮ็ดหยังก็เฮ็ดบ่ขีนขาดบ่ปากหรอกเสียใจขนาดบ่เคยพ้อ มาหลาเอ้ยได้แต่ทางอื่น อยากให้เพิ่นจับคนร้ายให้เบิดให้ครบบ่ยาย โอ้ยก็อยากให้เบิดนั่นแหละเจ้านายเอ้ยเสียใจ
ให้บ่มีมือบามันหลาเอ้ย
คุณยายร้องไห้ไม่หยุดร้องไห้จนพูดไม่ออกจริงนะคะ
ส่วนเรื่องทางคดีค่ะคือตอนนี้ฝ่ายปกครองอำเภอโพไซ
ทางตำรวจก็อยู่ในขั้นตอนของการรวบรวมพยานหลักฐาน
ได้มีการเรียกคนที่เกี่ยวข้องทั้งสองฝ่ายมาสอบปากคำนะคะ
เบื้องต้นเนี่ยค่ะสองฝ่ายพูดไม่ตรงกันเลย
ฝ่ายผู้ต้องหาแจ้งความกลับฝ่ายผู้เสียชีวิตด้วยซ้ำ
ข้อหาบุกรุกตอนนี้ก็เลยต้องแยกเป็นสองคดี
คดีทำร้ายร่างกายผู้อื่นจนถึงแก่ความตายเนี่ยค่ะ

เพราะว่ามันมีร่องรอยการถูกทำร้ายมันหลายแผลมาก
จากการสอบสวนเนี่ยได้ข้อมูลมาว่าก่อนเกิดเหตุ
ผู้ต้องหานั่งกินเหล้าอยู่กันหลายคนด้วยนะคะ
ก็ยืนยันว่าใครเกี่ยวข้องก็จะต้องดำเนินคดีทั้งหมดให้ครบทุกคน
ก็จะต้องรวบรวมหลักฐานเพิ่มนะคะ
แล้วก็แจ้งข้อหาเพิ่มทำร้ายร่างกายผู้อื่นนะคะ
ก็มีเพื่อนของผู้ตายเข้ามาแจ้งความเอาไว้ล่าสุด
ทีนี้ก็ต้องมีการดำเนินการกันเพิ่มเติมค่ะ ครับ